เป็นเรื่องที่แหมเห็นแล้วหวัดเสียวจริง
แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เราต้องดูนะคะ
เด็กชาวเมียนมาคนนึงค่ะเดินเดินอยู่บนสะพานแล้วลื่น
พลัดตกสะพานคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
เขาถูกเหล็กเสียบทะลุขา
ห้อยติดกับขอบปูนอยู่คือเกือบจะตกคลองแสนแสบอะค่ะ โอ้โห โอ้โห เอาไปสูงนี่นะก็แก๊สไปสูงหน่อยสูงอีกที่สูงอีก สูงอีกครับสูงสูงไปนู่นเลยประมาณสองเมตรนะครับ ตัดขาดไหมตัดแล้ว เชือกดึง เชือกดึง เอาตัดหลังก่อนตัดหลังก่อนตัดหลังก่อนตัดหลังก่อนตัดหลังก่อนเชือกเตรียมตัวนะเชือกเตรียมตัวนะ
เราเบอร์ภาพไว้แล้วบรรยายคุณผู้ชมทราบแค่นี้แล้วกัน

คือลักษณะหัวขมัมลงไปนึกออกไหมคะ
แล้วก็เหล็กมันเสียบขาซ้ายท่อนบนของน้องอยู่

ตรงนั้นทุกคนไปช่วยน้องกันหมดเลย
พนักงานโรงแรมนี่กระโดดลงไปเลยนะคะ

แต่ว่าคือด้วยความที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรก็แล้ว
แต่แล้วน้องเจอสภาพหนักมากก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าดึงเหล็กไม่ออก
น้องก็ตัวหนักนะคะแปดสิบกิโลชาวบ้านพลเมืองดีเขาเลยเรียกกู้ภัยมาช่วยค่ะ
ก็ช่วยกันแบบทุลักทุเลเลยนะคะ
คือตรงนี้เป็นจุดที่อยู่หลังโรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวถนนเพชรบุรีฝั่งขาเข้า
น้องไปเดินเล่นแล้วพลัดตกสะพานถูกเหล็บเสียบห้อยอยู่
คือโชคดีจริงจังหวะนั้นมีคนมาเห็นแล้วน้องเนี่ยเอามือเกาะขอบปูนเอาไว้
คือถ้าสมมุติว่าหมดแรงตัวก็จะล่วงลงไปในคลองแสนแสบแน่นอน
เหล็กก็จะเสียบอยู่อย่างนั้นนะคะ
ตอนแรกเนี่ยทางป่อเต็กตึงเขาถึงตัวเด็กก่อน
แล้วดูจากสภาพแล้วมันไม่ได้อะต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาตัดเหล็กนะคะ
ไม่มีอุปกรณ์ตอนนี้ก็เลยต้องประถมพยาบาลไปก่อน
แล้วขอความร่วมมือจากมูลนิธิร่วมกับตันยูเอาเครื่องมือมาช่วยกัน
คือทุกคนไปช่วยน้องกันหมดใช้เวลาชั่วโมงครึ่งค่ะ
สุดท้ายก็ช่วยออกมาได้แต่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างทุลักทุเลทีเดียวนะคะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ก็ไปรับการผ่าตัด
ล่าสุดแจ้งมาว่าอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
โอ้โหถ้าดูจากสภาพตรงนี้เนี่ยมันก็มืดนะคะ
แล้วมันมีเหล็กที่เป็นอันตรายอยู่
เพราะฉะนั้นใครก็ได้ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวหลังจากเหตุการณ์นี้คงต้องไปดูสภาพแวดล้อมตรงนั้น
ให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอาจจะแสงสว่าง
หรือดูเหล็กตรงนี้ให้มันเอาออกไปซะนะคะ